เรื่องราวของกีฬาในบ้านเรากันบ้างในเย็นวันนี้แล้วนะครับ
จะมีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่
ซึ่งจะเปิดฉากแบบไหนมีรายงานได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
กีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบสาม หรือกันกราวเกมกำลังจะเปิดฉากขึ้นแล้ว
ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้จัดงานใหญ่ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบแปด มกราคมนี้
สำหรับชื่อกันกราวเกมส์นั้นมาจากกันกราวไม้มงคลหนึ่งในเก้าชนิดที่เป็นต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ลักษณะเป็นไม้ยืนต้นมีดอกสีเหลืองกลิ่นหอม
ออกดอกในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมของทุกปี
ขณะที่คำขวัญในครั้งนี้คือสายน้ำแสงตะวันเชื่อมสัมพันธ์สามัคคี
พร้อมกับสัตว์นำโชคปลาบึกในชื่อบึกบึนกับบัวบาน
ด้านการแข่งขันครั้งนี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า ชนิดกีฬา
ชิงชัยรวม สามร้อยสี่สิบ เหรียญทอง ไม่รวมยูยิสูกับบีบีกันที่เป็น สอง กีฬาสาธิต
ปิดท้ายที่สถิติของการเป็นเจ้าเหรียญทองในการแข่งขันทุกครั้งที่ผ่านมา
มหาวิทยาลัยรามคำแหงยังคงครองสถิติความเป็นเจ้าเหรียญทองมากที่สุด สิบห้า สมัย
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเป็นเจ้าของเหรียญทองในครั้งที่ผ่านมา
รองลงมาอยู่ที่ สิบสอง สมัย
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้าภาพครั้งที่แล้วเจ็ดสมัย
มหาวิทยาลัยกรุงเทพสี่สมัย
และมหาวิทยาลัยศรีปฐุมกับสถาบันการพละศึกษาสองสมัยเท่ากัน
ใครจะครองความยิ่งใหญ่โปรดติดตาม เก้าถึงสิบแปด มกราคมนี้
กับกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบสาม กันกราวเกมส์